เรื่องของอาหารอร่อยที่จังหวัดเพชรชบูรณ์คุณต้องจำร้านนี้ได้แน่นอน ครับ

ที่สองสาวไปกินก๋วยเตี๋ยวกันแล้วก็กระซิบกระซาบกันว่าเธอเธอเกี้ยวเธอเหนียวหรือเปล่า

ตามในเพลงเลย คำว่าเหนียวต้องพูดเบาๆพูดเบาๆเดี๋ยวเจ้าของร้านได้ยิน ค่ะ คุณชนะวันนี้ไม่ใช่วันของคุณ ไม่ผ่านสักสักมุกเลยแต่ว่าดิฉันเข้าใจคุณแหละว่าคุณพยายามจะบอกเขาว่า เขาเนี่ยนะ บอกว่าเกี๊ยวมันเหนียว แต่เกรงใจเจ้าของร้านเลยต้องพูดเบาๆ ก็เลยทำให้คลิปนี้มีคนมาชมกว่าสิบล้านวิวคุณ อืม เออ ค่ะ อุ้ยสิบล้านวิว
คือจริงๆสองสาวก็กะถ่ายเก็บไว้ดูขำๆเล่นๆโพสติ๊กต็อกเพลินๆนั่นแหละ แต่ว่าดังขึ้นมาเราเลยบุกไปถึงร้านเลยนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวยายฝน อยู่ที่เพชรบูรณ์ค่ะคือยายฝนเขาก็ตั้งหน้าตั้งตาทำอย่างตั้งใจใส่เครื่องอย่างแน่นเลยนะ แล้วร้านนี้เขาขายมานานกว่าสามสิบปี โเออ ครับ เออ อืม เฮ้ย นาน เออ สรุป เหนียวจริงไหม อ้ยก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้เหนียวขนาดนั้น เออแต่ว่าอย่างนี้ละกันคุณผู้ชมเราไปถาม เออ
ก็คือคุณทัศนีพรมูลหรือน้องโบอายุยี่สิบเอ็ดปีอีกคนนึงก็คือน้องกุญชริกาศรีดามาหรือน้องแพร่เสื้อน้ำเงิน
ผมขอถามคำเดียวสองสาวคุณจะกล้ากลับไปที่ร้านนี้อีกเหรอ
คุณชนะคุณถามถูกมากเลย จริง คือเมื่อก่อนน้องเขาบอกว่าแรกๆพอพอเป็น
คลิปโด่งดังน้องเขาไม่กล้าไปเหยียบที่ร้านเลย
ก็เออสิคุณจะกล้ากลับไปที่ร้านนี้อีกเหรอ
แต่ว่าตอนนี้กล้ากลับไปแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยจริง
จริงก็จริงก็คืออย่างนี้

ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีคนดูเยอะขนาดนี้

เอาอย่างนี้ไปฟังเสียงน้องเขาดีกว่าค่ะ
ตั้งแต่ที่ทำคลิปออกไปวันนี้วันแรกใช่ไหมที่มากิน
วันนี้วันแรก
ทำไมทำไมก่อนหน้านี้ไม่กล้ามา กลัวแม่ค้าถาม
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยน้องโบกับน้องแพร่เนี่ยเป็นลูกค้าประจำ
มาทานบ่อยก็รู้แหละว่าไม่ได้คิดอะไรก็ไม่ได้โกรธน้องที่
น้องไม่มาตอนแรกไม่กล้ามาไง
เพราะว่ากลัวยายฝนจะโกรธยายฝนบอกโอ๊ยไม่โกรธแล้วก็